ดูเหตุการณ์อุทาหรณ์หน่อยนะคะเกิดขึ้นบนท้องถนนนี่แหละ
หญิงสาวคนหนึ่งก้มเก็บโทรศัพท์มือถือในขณะที่ขับรถ

ค่ะ ค่ะและสุดท้ายนะคะรถเสียหลักแหกโค้งพุ่งไปชนรถไถของชาวนา
สภาพเป็นแบบนี้เสยเกยกันอยู่แบบนี้ค่ะ
โอ้แต่ว่าทั้งสองคนนะคะสำหรับคนขับทั้งรถไถแล้วก็รถเก๋งคันนี้
บาดเจ็บเล็กน้อยนะคะนี่คือสภาพรถเก๋งหลังพุ่งเสียหลักไปชนด้านหน้าของรถไถ
เหตุการณ์ที่สร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านในระแวกนั้นวิ่งมาดูเหตุการณ์แล้วก็มาช่วยคนขับรถทั้งสองคันเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถนนสายจตุรพักษ์พิมานปทุมรัฐบริเวณทุ่งนาบ้านหนองแวงตำบลหนองผืออำเภอจตุรพักษ์พิมานร้อยเอ็ดค่ะ
คนขับรถไถคนขับรถเก๋งบาดเจ็บเล็กน้อยหลังเกิดเหตุตำรวจสภ.จตุรพักษ์พิมานพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ ไปพบกับนายภูลศิลป์สืบสำราญอายุสี่สิบห้าปีเป็นคนขับรถไถได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
ขณะที่คนขับรถเก๋งนะคะนางสาวกัญจนาพันธ์ขาทิพพาธีอายุสามสิบสามปีค่ะ
ยอมรับว่าระหว่างที่ขับรถแล้วไปถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้งพอดีทำโทรศัพท์มือถือหล่น
ก็เลยก้มลงเก็บโทรศัพท์มือถือโดยไม่ได้ระมัดระวัง แล้วสายตาหลังจากที่ตอนแรกเนี่ยมองถนนอยู่
ไปมองโทรศัพท์มือถือหันกลับมามันไม่ใช่ทางเดิมแล้วนะคะไม่ใช่โค้งที่คุณควรจะโค้ง
แต่คุณแหกโค้ง ตกลงไปในทุ่งนาไปพุ่งชนกับรถไถเป็นเหตุให้คนขับรถไถและเธอเนี่ย
ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะแต่ว่ารถเนี่ยมันเสียหายค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ
นางสาวกัญจนาพันธ์คนขับรถเก๋งก็บอกว่ายินดีจะชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด
อย่างไรก็ตามตำรวจสพจตุรพักษ์พิมารดำเนินคดีกับหญิงสาวคนนี้นะคะ
โดยข้อหาก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสระมัดระวังกันนะคะ
โทรศัพท์มือถือตกถ้ามีความจำเป็นจริงนะคะจอดก่อนแล้วค่อยเก็บค่ะ